ขับสวนมาเอ๊ะสวนเลนหรือเปล่านะคะ คือหลายคำถามที่มันผุดขึ้นมาในหัวค่ะ
คุณหมอบุญคุณหมอบุญวนาสินเป็นคนนั่งอยู่นะคะไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
ไม่หลบไม่หลบไม่หลบ เพราะนี่มันทางที่เราไป

ครับครับอำนวยการจราจรอยู่ครับเชิญครับ
ล่ะ ไม่ได้ว่าอะไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณนะ

ดูมุมล่างขวาของจอก่อน
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสามพฤศจิกายน ครับ

จำเวลานี้ไว้นะคะมันมีความสำคัญ

นี่คือถนนกำแพงเพชรเจ็ด
ใกล้กับวัดอุทัยธาราม

แปลว่าเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถเนี่ย
สามารถขับสวนเข้าไปได้
แต่มันใช่หรือเปล่า

คลิปนี้ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากค่ะ

รวจรถนำขบวนแบบนี้เหรอคะ?
หลังจากนั้นหลังจากที่คลิปนี้
ปรากฏออกมาช่วงเช้าของวันที่สาม

ไปขุดคุยมาเลยว่าใครหนอ
ใครเป็นคนที่นั่งในรถเบนส์คันนั้น
รัฐมนตรีเปล่า รัฐมนตรีหรือเปล่า

ปรากฏว่ามีคนไปขุดคุย

ประธานกรรมการบริษัทธนบุรี
เจ้าของผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลธนบุรี
คุณหมอบุญวัคซีนทิพย์ที่เคยมีปัญหา

ทำไมต้องมีรถตำรวจนำขบวน
คุณผู้ชมเราไปตรวจสอบให้แล้วนะคะ

ตรงนี้เนี่ยคือปกติแล้วนะคะถ้า
เป็นในช่วงไม่ใช่ชั่วโมงเร่งด่วน

มีการใช้แผงเหล็กไปกั้น

ช่วงชั่วโมงเร่งด่วนก็คือตั้งแต่
โมงเช้าถึงแปดโมงครึ่ง
ตอนเช้าเปิดให้ใช้เป็นวันเวย์ค่ะ

ฟังคุณหมอบุญถูกแล้วเห็นไหมคะรถคันอื่นก่อนที่จะมาเป็นคุณหมอบุญ

เขาก็ขับมาใช้สองช่องทางจราจรเต็มมาเลย

คำตอบที่สองตำรวจสองคันน่ะ
ที่เปิดไฟกระพริบกระพริบมาน่ะ

หมอบุญบอกว่าไม่ใช่นะคะแล้ว
พลตำรวจตรีจีรสันแก้วแสงเอกรองพบชน.
ท่านก็บอกว่านี่เป็นตำรวจรถคันแรกเนี่ยตำรวจจากสนมักกษัน
รถคันที่สองรถจากสนทองหล่อ
รถจากสนมักกษัน
มาช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจร
ที่ติดขัดในช่วงเช้ารัชอาว
นะคะชี้แจงแบบนี้แต่มีคนสังเกต
ทำไมรถตำรวจต้องโบก ให้รถคันอื่นหลบ

แล้วรถคันอื่นที่ตามหลังรถของตำรวจ
ไม่ได้เปิดไฟกระพริบมีรถของหมอบุญคันเดียว
ที่เปิดไฟกระพริบเหมือนรถตำรวจ

เขาชี้แจงว่าไม่ใช่นะคะหมอบุญบอกไม่ใช่
ถ้าสังเกตดีรถผมเนี่ยไม่ได้อยู่ติดกับรถตำรวจ

คือตอนนั้นเนี่ยตอนที่เธอเลี้ยวเข้ามาในซอยนี้
ไม่ใช่รถเธอคันเดียวนะที่เลี้ยวเข้ามา
แล้วเธอก็ใช้เส้นทางนี้สองเดือนแล้ว
เห็นว่ารถคันอื่นเลี้ยวเส้นทางนี้

แล้วก็ไม่ทราบว่าตำรวจ
มีการเชิญตัวไปพูดคุยหรือไม่อย่างไร

ไม่กล้าที่จะขับรถอีกแล้วนะคะนี่ค่ะ
สรุปแล้วณเวลานั้นเนี่ยคือเป็นวันเวย์จริง

ทำไมต้องมีรถนำขบวนนะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ
การจราจรกรุงเทพนี่มันปราบเซียนสุดนะ

คือตอนเช้าเราขับมามันก็ถูกต้อง

ห้ามเลี้ยว หกถึงแปดโมงครึ่งให้ใช้เป็นวันเวย์

มันอยู่ที่ว่าจะมีคนเอามาตั้งหรือไม่มีคนเอามาตั้งวันนั้น

แต่ถ้าแต่ถ้าเอามาตั้งแล้วคุณไปอันนี้ก็ไม่ได้ผิด

แล้วยิ่งคนต่างพื้นที่ไปใช้นี่งงในงง